อะเดี๋ยวตามกันต่อว่าสรุปตำรวจจริงตำรวจปลอมนะคะ
อีกหนึ่งเรื่องอันนี้คล้ายเป็นเรื่องลบเหลี่ยม
หรือว่าล้วงคองูเห่าก็ว่าได้
เมื่อวานนี้เจ้าพ่อโซเชียลเน็ตเวิร์กมาร์คซักเคอร์เบิร์ก

แต่เรื่องนี้ก็ออกมาเป็นข่าวกันแหละค่ะ
เพราะว่าอุ๊ยขนาดเจ้าพ่อโซเชียลมีเดียยังโดนแฮ็กเลยล่ะค่ะ

อีกทั้งยังโพสต์ข้อความลงในบัญชีของซักเกอร์เบิร์ก
ก็คือคล้ายๆ คนไทยอาจจะยังไม่ popular เท่าไหร่นะคะ ค่ะ

ก็จะหาจากอันนี้แล้วจะเจอข้อมูลค่อนข้างง่าย
ใช่แล้วก็ถ้าใครมีโปรไฟล์อยากทำงานกับต่างประเทศ
โพสต์ไว้ได้ผลนะ ลองไป โพสต์กันดูนะคะ อืม

หรือว่าค้นหาผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่าง
ก็ถูกล้วงข้อมูลแล้วก็รหัสผ่านครั้งใหญ่ไปตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง นะคะ
ว่าบัญชีอาจจะเสี่ยงต่อการถูกจรกรรมข้อมูล
เพื่อความปลอดภัยจำเป็นต้องตั้งรหัสผ่านใหม่นะคะ
คือมาร์คคงลืมไปแล้วแหละคือเขาไม่ได้เล่น
ก็ไม่มีความเคลื่อนไหวมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง แล้วสมัครไปอย่างนั้น
คือมาร์คเนี่ยทวิตข้อความเพียงแค่ สิบเก้า ทวีต
เนี่ยเป็นภาพที่แฮกเกอร์เขาทวิตจากบัญชีของมาร์คแฮกเข้าไปแล้วก็โพสต์เลยไงประกาศศักดา yes this is a real Mark Zuckerberg.
Thanks for following me อ๋อ อันนี้อันนี้เป็น เดิมตัวจริงตัวจริงอันแรกนะคะ แต่ว่าเมื่อวานก็มีข้อความหลายอันที่ อันนี้ตัวจริงแล้วใช่ไหม
โพสต์ออกไปโดยกลุ่ม แฮกเกอร์ เออ ไม่น่าใช่เขาใช่ไหม อืม
นะคะ ซึ่งหลังจากที่กลุ่มแฮกเกอร์เข้ายึด สอง บัญชีไม่นาน
โอ้โหแน่นอนเป็นเจ้าพ่อเครือข่ายที่เป็นคู่แข่ง

แล้วก็กู้บัญชีกลับมาเป็นปกติแล้ว

ก็เป็นความเคลื่อนไหวแต่ว่าไม่ได้ยิ่งใหญ่มากนะคะ
เหตุการณ์นี้ก็เรียกได้ว่าเป็นปัญหาหลัก
ที่เกิดจากการใช้รหัสผ่านเดียวกันกับบริการหลายๆตัวรวมกันนะคะ
รวมถึงการไม่เปลี่ยนรหัสผ่านอย่างสม่ำเสมอ

ถ้าบริการเหล่านี้เป็นบริการที่เกี่ยวข้องกับบัญชีธนาคาร
เพราะว่าแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้มันง่ายไง

วิธีการที่จะให้คนซื้อของออนไลน์ได้ง่ายที่สุดก็คือ

คนไม่ต้องคิดเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใส่รหัสผ่านแล้วนะคะ
ก็เลยเป็นดาบสองคมว่าถ้าคุณไม่หมั่นเปลี่ยนรหัสผ่าน

อะไรแบบนี้น่าจะปลอดภัยกว่านะคะ

ไม่เอา ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ใช่ง่ายไป
ใช่ อย่าลืมสลับเป็นตัวใหญ่ตัวเล็กมีตัวเลขผสม นั่นน่ะสิ
นี่อาจจะจำยากหน่อยแต่เพื่อความปลอดภัย

คือบางทีตั้งยากจนตัวเองลืมว่า
ฉันตั้งอะไรไว้นะแล้วก็เข้าของตัวเองไม่ได้

เคยมีอีเมลวัยเด็กที่แบบใช้มานานมาก

ทำอยู่นานมากทำใจต้องทิ้งอีเมลนั้นไปนะคะ
แต่ว่าเป็นความเศร้า นะคะ นะ